ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะและคุณชิสาแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะบ่ายสามโมงครึ่งเวลาบ่ายสบาย
บางคนอาจจะเตรียมที่จะกลับบ้านไปทำงานไงดูผ่านอะไรอะทีวงทีวีกันไป
หรือบางคนอยู่บ้านทำงานบ้านตากพุ่งตากผ้าก็ว่ากันไป
ถูกต้องเอาช่วงนี้ถ้าตากผ้าระวังด้วยนะฝนมันตกต้องดูให้ดี

เพราะฟุตบอลไทยเราแข่งขันกันเร็วหน่อย
ทุ่มนึงจะเริ่มคิกออฟ
แต่ว่าเราจะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือหกโมงครึ่ง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เริ่มแข่งขันกันเนี่ยทุ่มนึงนะคะ
ยังไงก็ตามเปิดไทยรัฐทีวีไปต่อเนื่องเลยค่ะ
ติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รวมถึงชมสดผ่านทางออนไลน์ได้ที่
บอกหน่อยนะไทยวันนี้เจอเนปานนะเป็นเกมอุ่นเครื่อง
สำคัญที่เราต้องให้กำลังใจนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมนะ
ส่วนวันนี้เรื่องราวของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

มาอีกแล้วเรื่องของวัยรุ่นอารมณ์ร้อน
แก๊งโจฟาดหมวกกันน็อกใส่กันเหตุหมั่นไส้โอ้ยแค่หมั่นไส้เองเหรอ
เดินลวนลามลูกเมียชาวบ้านแถมพกขวดแอลกอฮอล์ในย่ามอีก
โอ้โหเรื่องนี้ยาว
เรื่องของวงการสงฆ์ยังไม่หมดคุณชิสา
หมอปลาบุกวัดดังย่านฝั่งทนปราบพระนอกรีด
หลังจากพระและญาติโยมต่างก็ร้องเรียน
เรื่องนี้อย่างหนักเอ้าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว มาค่ะมาค่ะ

โอ้โหคุณถึงขั้นเช็ดนาฬิการอเหรอคะ
ก็รอจะดูบอลไทยผมย้ำตรงนี้นะครับ
วันนี้คิกออฟหนึ่งทุ่มนะติดตามดูกันได้ ค่ะดิฉันเช็ดมั่ง
เช็ดทำไม ไม่ได้นัดดูบอลแต่นัดกับ
นัดกับสามี ว่าดูบอลกันนะคืนนี้ จะดูบอลเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ข่าวคราวของพระสงฆ์มีเยอะจริงนะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นข่าวในแง่ลบมาดิฉันไม่ค่อยสบายใจเลย

หมอปลาตอนแรกชื่อว่ามือปราบสัมภเวษีตอนนี้เขาเปลี่ยนฉายาแล้ว
เป็นหมอปลามือปราบพระนอกรีด
เขาได้รับการร้องเรียนจากพระเองรวมไปถึงประชาชนแถวนั้น
บอกว่ามีพระอยู่อยู่องค์หนึ่งโอ้โหชอบแบบว่าแต่งตัวเป็นคารวาส
คือแต่งตัวเป็นคนธรรมดาแล้วไปต่างจังหวัดบ่อยเขาก็ไปเที่ยวกินเหล้า
แล้วก็ไปมั่วศรีกาด้วยครับ

ไม่ได้ติดไม่ได้ติด
นี่ไงวิ่งหนีนักข่าวเลยพระรูปนี้แหละ

ใช่อันนี้พระเป็นแบบเป็นคนอะ

นี่คือพระมหาวิชัยธรรมวิชโย
เป็นพระลูกวัดของวัดอาวุธวิกษิตาราม
อยู่ภายในซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดสิบสองเขตบางพลัดกรุงเทพนี่แหละ

ท่านบอกท่านตกใจ วิ่งหนีก่อน
โอ้โหแล้วที่สำคัญเห็นหมอปลามาด้วย

เออเนี่ยค่ะคือยังไงต้นเหตุมาจากที่
มีคนนำภาพถ่ายผู้ชายหน้าคล้ายกับพระมหาวิชัยนี่แหละ

ใส่ชุดเหมือนกับคนทั่วไปไม่ใช่ชุดพระไง

แล้วออกเที่ยวตามสถานบันเทิงยามค่ำคืน
แล้วดูเครื่องดื่มแล้วดูของกินนะ
แล้วก็ยังมีศรีกาอยู่ใกล้ด้วยว่าอย่างนั้นนะ
ผมเห็นอย่างนี้แล้วไม่สบายใจนึกว่าแบบดีเจมาเปิดแผ่น
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ดีเจสิแต่เพราะว่าเหมือนกับครองสมณเพศอยู่คือเป็นพระอยู่

พอมีเรื่องราวสาวมาแบบนี้นะคะพระมหาวิชัยก็เลยต้องหนีนักข่าวนี่แหละค่ะ
หนีออกจากกุฏิไปเลยอ้างว่าอ้าวให้ไปคุยที่กุฏิเจ้าอาวาสละกัน

แต่นักข่าวเอกใจอ่านักข่าวนี่คือเซนต์ดีไงก็เลยวิ่งไปดักหลังวัด
ซึ่งมันมีประตูทะลุออกจากกุฏิเจ้าอาวาสได้ไงคุณ

อะเรื่องของเรื่องชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าเห็นพระสงฆ์เนี่ยวิ่งมาที่อู่แท็กซี่ตรงเนี้ย
เพื่อเรียกรถให้ไปส่งนอกวัดโอ้เหมือนเตรียมจะหนี
ทีมงานนักข่าวและหมอปลาก็วิ่งมาดักทันนะดิ

และสอบถามถึงเรื่องของภาพเนี่ยมันมีภาพภาพหนึ่ง
อยากให้พระท่านเนี่ยนะช่วยหน่อยแล้วกันช่วยอธิบายมันคืออะไร

สุดท้ายพอดักเจอได้พูดคุยกันนี่เราได้ดูภาพก่อนนะ
แล้วมันจะมีอีกหลายภาพเลยโอ้โหเป็นภาพที่แบบเหมือนก็ไปเที่ยวนะ

พระมหาวิชัยเขาบอกว่าไอ้ภาพที่เห็นเห็นทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้นุ่งจีวรนั่นน่ะมันเป็นภาพของตัวเองเมื่อยี่สิบปีก่อน

มันเป็นภาพที่ถูกตัดต่อน่าจะโดนตัดต่อจากเพื่อนพระที่ไม่หวังดีกับเขา
บางรูปพระบางรูป เคยผิดใจกันกับเขาไง

แล้วไปฟ้องหมอปลาไปฟ้องทนายภัยศาลมาเนี่ยนะบอกเลยเดี๋ยวต้องพิสูจน์กัน

งี้พอตอนที่เดินออกมานักข่าวยิงคำถามใส่เป็นชุด

ทนายภัยศาลก็ถามถามถาม
สับสนวกวนพูดจายังไม่รู้เรื่องกันเลยอะค่ะ
แล้วอยากจะพูดถึงภาพภาพหนึ่ง
ภาพที่ใส่ชุดคุยเมื่อสักครู่ที่เราดูกันไปเนี่ยนะ
มหาวิชัยบอกว่าเป็นภาพตอนรับปริญญาโทสมัยที่เป็นคารวาสอยู่
แล้วก็ยืนยันนอนยันนั่งยันว่าถูกพระในวัด
รูปนึงนี่แหละกลั่นแกล้ง

แต่สุดท้ายเอาอย่างนี้พระมหาวิชัยบอก

แล้วก็เดินไปเดินมาลุกลีลุกลน

หลวงพ่อบอกว่าภาพนั้นตัดต่อใช่ไหมขอดูภาพตัดต่อนะ

ตัดต่อเอา งี้หลวงพี่พร้อม พิสูจน์ไหมเดี๋ยวส่งไปพิสูจน์หลักฐาน ใช่ เออเออ
พร้อมไหม เอาผมขอแค่นี้เองถ้าคิดว่าตัดต่อพร้อมไหมพร้อมพิสูจน์ไหมแล้ว ก็

ยินดีนะ หลวงหลวงพี่ยินดีนะตอน เออ แต่โยมโยมอย่าลืมนะอาตมาเนี่ยไม่มีภาพพวกนี้ ไม่ใช่ไม่ รูปหน้ารูปหน้าอาตมาคือโยมอาตมาสึกไปยี่สิบปีฟังนะ อันนี้ใช่คน เดียวกันไหม ไม่อันนี้ใช่คนเดียวกับ หลวงพี่ไหม ใช่ไหม อันนี้ อ่า
เที่ยวมันมีเยอะโยมเข้าใจใช่ไหม
ตอบทีละคำถามยืนยันว่าเป็นตัวเองไหม

คือแต่หน้าเนี่ยหน้าเราใช่หน้าเราใช่

อ่า รูปหลวงพี่ไหม

ไป เออ ตอนศึกอะฮะแล้วอาจารย์เป็นพระไปไหม

ไม่เคย
เฮ้ยเดี๋ยวนะถามนัก

ถานที่อโคจรเออ

ค่ะ
มึงกิน สึกออกมา

หากูอีก นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่ง

คลิป กูผิดอะไร

ไม่ได้เตะ อืม

ฟ้าศรีสอนยุทธ์ไลฟ์

ดังกริ้งกริ้งกริ้งกริ้ง โอ้ เออ

เป็นไงโอ้โหโหดเหมือนกันนะพี่นะเออ
เนี่ยคุณผู้ชมท้ายที่สุดก็เหมือนมีปากมีเสียงกันนะคะ
และที่คุณชนะสงสัยว่าพระจริงหรือเปล่า

แล้วก็ศึกจริงเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตากัน
คือเรื่องที่เรามาเล่าเนี่ยก็คือเศษเซี่ยวส่วนหนึ่ง
พระสงฆ์ดียังมีอีกมากมายนะคะ

คุณผู้ชมครับเรื่องของวัยรุ่นอารมณ์ร้อนกันบ้างดีกว่า

นี่สามรุ่มหนึ่งที่ก่อเหตุแบบนี้
มันนิดเดียวจริงก็คือบอกว่า
แค่หมั่นไส้กันเก๋าเหรอ?

ไปเถอะยาย ดีไหมเย็นมี
ผัวมีเมียกัน โอ้โห
นี่ไงเก๋าเหรอเก๋า

ใช่ครับ สามรุ่มหนึ่งเลยคุณชนะ
โอ้โหก็นั่นแหละฮะที่เห็นอยู่ตามคลิปนั่นเลยคุณชิสา
เนี่ยฮะแล้วมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่อยู่ข้างด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็มีคนเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
นี่ไงน่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าท้ายคลิปเราได้ยินใช่ไหมบอกมีมีเสียงพูดว่ายายไปเถอะ
แล้วก็มีเสียงคุณยายตอบมาว่าแย่งผัวแย่งเมียกันอะไรแบบนั้น
นั่นคือที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันนะ เขาเขาเดากันไปเออ
บอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ย่านสามโคกปฐุมธานีนะคะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าสามคนในคลิปเนี่ย
มารุมทำร้ายน้องชายของเขา อ๋อนี่ไง
โดยที่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครด้วย

พอทราบว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย
ก็คือหมั่นไส้แต่ก็ไม่รู้หมั่นไส้เรื่องอะไรอีกอะค่ะ
นั่นไงแต่ที่แน่คือเหมือนกับว่าไม่มีการยอมกันหรอก
เพราะว่าดูแล้วจากในคลิปเนี่ยโอ้โหหลักฐานมันอยู่ในมือ
ก็หมวกกันน็อกฟาดลงไปเต็มแบบนี้
แล้วสุดท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวเรื่องของเรื่องเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะให้มาช่วยดูหน่อย
ว่าเรื่องราวมันเกิดยังไงรวมไปถึงผู้เสียหายดูแล้วเขาก็ไม่ยอม
เดี๋ยวคงต้องไปแจ้งตำรวจเป็นคดีความกันไปอีก
เราเอามาให้ดูกันไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง
แต่จะบอกว่าสุดท้ายปลายทางความรุนแรงมันก็คือต้องไปว่ากันเรื่องของคดีความ

ยิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้ครับ
ค่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะก็เป็นเรื่องโกลาหลแล้วก็เรื่องราววุ่นวายเหมือนกัน
คือครอบครัวหนึ่งเขาบอกรถตู้กะจะไปเที่ยวสบายที่นครศรีธรรมราช
แต่ปรากฏว่าไปเจอเจ้าถิ่นขับรถชนท้ายแล้วสภาพคือเมาด้วยอะค่ะ
ถ้าเป็นคุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเองจะรู้สึกยังไง?
โอ้โหเรามากันเป็นครอบครัว แล้วลักษณะเหมือนชนกันแล้ว ค่ะ
แล้วมาจอดขวางหน้ารถแบบนี้แล้วเหมือนลงมาจะเอาเรื่องด้วยคุณชิ

แล้วในรถตู้เนี่ยก็มีเด็กมีผู้ใหญ่หลากหลายเลยล่ะ
เขาก็ตกออกตกใจกันก็ถ่ายคลิปกันแล้วบอกรีบไปเถอะ

แถมก็เตือนคนขับรถด้วยว่าอย่าเปิดนะเขาเมาอย่าลงไปให้ล็อกรถไว้ ใช่ กลัวจะเกิดอันตราย เอาย้อนไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับรถเก๋งคันที่ขับมาปา
แล้วยังไงรู้ไหมคนขับก็ต้องลงไปพูดคุยกันอ้าวสรุปว่ายังไง
ยังไงเจรจาไม่ลงตัว
คือลักษณะเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมรับความผิดว่ามาชนท้ายเขา
ขณะเดียวกันคนที่เขาขับรถตู้เขาเห็นแล้วว่าคนที่ขับรถเก๋งอาการมืนเมา
เอางี้ละกันคนที่ขับรถตู้เขาเห็นท่าไม่ดีเดินกลับมาที่รถก่อน
แล้วก็ขับออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ระหว่างทางรถเก่งคันนั้นก็ตามมา ขวางไว้ตามในคลิปนั่น
ค่ะ เออ โอ้โหอย่างนี้ก็น่ากลัวสิครับก็ ไม่กล้าลงไปแล้วดูดูดูดู
ขับมาปาดไปปาดมาแบบนี้คนในรถก็ต้องต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ใช่ค่ะคือสถานการณ์มันค่อนข้างตึงเครียดเหมือนกันนะ
ทีนี้รถตู้เนี่ยก็พยายามขับต่อค่ะแต่รถเก่งคันนี้ก็ขับตามมาอีก
หนีกันไปแบบนี้เหมือนกับพยายามที่จะชนท้ายรถตู้
งั้นงั้นต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่แล้ว พึ่งพาเจ้าที่สภ.ขนอมล่ะคุณ เออก็คือขับ
ไปยังสพขนอมเลย ค่ะไปถึงโรงพักนะคนขับรถเก๋งก็รีบลงไปพบกับตำรวจ

แล้วก็พูดคุยเหมือนโวยวายโวยวายคุณชนะ
แล้วเขาก็ขับรถหนีออกไปอะค่ะ

ก็แปลกนะ โอ้โหเรียกแบบเหมือนตัดหน้าชิงไปให้ข้อมูลก่อนเลย
หรือเปล่านะเราก็ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้ครอบครัวผู้เสียหายนะได้นำคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะ
เอามามอบให้กับคุณตำรวจแล้วก็เรียกร้องว่าช่วยดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้หน่อย
เพราะเธอบอกหูเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจมาเที่ยวนครศรีธรรมราชมาเป็นครั้งแรกเลยอะ
แต่มาเจอประสบการณ์แบบนี้ไม่ประทับใจเลยอะ
เอาล่ะก็ ต้องเคลียร์กันให้รู้ เรื่องนะเออเอาถ้ามีโอกาสนะผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ขับรถเก๋งถ้าคุณอยากชี้แจง จัดให้นะ เนี่ยไงเสียหายไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวไปอีก ค่ะ
ได้เลยนะเพราะว่าคุณคิดยังไงเกิดอะไรขึ้นยังไงก็เปิดพื้นที่ให้คุณได้ชี้แจงเหมือนกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ใครมีปัญหากัน
ต้องครับมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินเลยชายคนนี้เมามาแล้วคลุ้มคลั่งแถมจะต่อยตำรวจด้วยนะคะ ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ลุงป้าลุงป้า
มึงต่อยกูนะ
โอ้โหดูสิครับคลิปนี้โอ้โหมันความรุนแรงนะตั้งท่าจะต่อยจะต่อยแล้วคำพูดคำจาก็รุนแรงด้วย
มันดูความรุนแรงน้อยลง โอ้โห
ก็คือเฮ้ยคุณต่อยผมคุณต่อยผม

โอ้โหคุณคะถ้าจะพูดเพราะขนาดนี้

อุ้ยเนี่ยฮะก็พยายามจะระงับเหตุแล้ว
สำหรับคุณตำรวจคนนี้แต่เรื่องของเรื่อง
ชายคนนี้เขาไม่ฟังใครเลยคุณชิสา

เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คุ้มคลั่งอารวาส

โรงพยาบาลนี้อยู่แถวจังหวัดชนบุรีครับคุณชิสา

เจ้าหน้าที่ท้องที่เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะคะ
ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุยี่สิบแปดปี

แต่ก็คือประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
กู้ภัยก็เลยนำมาส่งโรงพยาบาล

ผู้ก่อเหตุไม่ใส่หน้ากากอนามัย ก็เลยถามนะคะถามกลับไปที่โรงพยาบาล
ที่เขาบอกมีหน้ากากอนามัยไหม แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกไม่มี อ่าเท่านั้นแหละผู้ก่อเหตุก็โวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่ในลักษณะทำนองเหมือนกับโอ้ยเป็นโรงพยาบาลทำไมไม่มีหน้ากากอนามัยอันนี้ฉันก็พูดแบบสุภาพนะ จริงๆเป็นแบบ จะขอหน้ากากอนามัยเขา อืม อะ ทำไม โรงพยาบาลอะไรกันครับเนี่ยทำไมถึงไม่มีหน้ากากอนามัยให้ผมล่ะครับเนี่ย คือถ้าพูดแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอก แต่เขาไม่ได้พูดแบบนี้อะดิดีมากค่ะ คุณชนะ ใช่แต่ ว่าเนี่ย ประเด็นเขาไม่ได้พูดสุภาพแบบคุณชนะไงคะ
แล้วจากนั้นนะก็คือโตเถียงกัน
แล้วยังอารวาสไปพังเก้าอี้โรงพยาบาลเสียหายไปตัวหนึ่งด้วย
เออจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น

เห็นเขาบอกว่าต่อยไปที่ใบหน้าคุณตำรวจสองครั้ง

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันหลบได้ไม่ได้นะ

ละมุนแล้วครับและที่เห็นเลือดหยดเป็นโลหิตอยู่เนี่ยนะฮะ
ภาพเกินไป ที่เห็นอยู่เนี่ย
คือเลือดของคนที่เขาคุ้มคลั่งเพราะตอนที่เขาอารวาสอะไม่รู้เหมือนกันไปโดนอะไรได้แผลเพิ่มเข้าไปอีก ก็นั่นสิคะ
สุดท้ายยังไงพอทำแผลเสร็จแล้วก็ต้องนำตัวมาที่โรงพักไปเข้าห้องขัง
สงบสติอารมณ์ก่อนให้ส่างเมาก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวคุณตำรวจจะสอบปากคำแล้วเตรียมตัวเตรียมใจเลยว่าคุณได้ข้อหาแน่นอน
แล้วผมจะบอกให้นะไปสร้างความรุนแรงที่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้

เนี่ยค่ะโอ้โหวุ่นวายวุ่นวาย
เอาล่ะเปลี่ยนมาดูเรื่องนี้กันหน่อย

แล้วก็ไปเจอคุณครูเนี่ยนะคะทำร้ายร่างกาย
แม่บอกเกิดอะไรขึ้นกับลูกก็เลยสอบถามจนรู้ว่า
โดนครูเนี่ยนะคะเรียกว่าดึงหูแล้วก็เหวี่ยงลูกเนี่ยฟาดเข้ากับกำแพงค่ะ

หนูใครจับหูหนูนะ คุณครู จับยังไงอะจับยังไงทำให้แม่ดูสิ ดึงดึง
จับแบบไหนทำก่อนทำให้ดู ใครดึง โหเหรอ แล้วก็ดึง คุณครู
นี่ค่ะคือลูกบอกแม่ว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียน
กลับจากโรงเรียนมาก็ร้องไห้แม่จะพาไปก็ไม่อยากไปก็เลยถามลูก
ถามเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้ลูกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังให้สาธิตให้ดู
แม่ก็ถ่ายคลิปนี้แล้วก็มาโพสต์เอาไว้นะคะซึ่งแม่เองก็ไม่สบายใจ
แล้วถามไปถามมาก็รู้ว่าที่คุณครูทำแบบนี้เพราะลูกไม่ยอมเก็บหนังสือ
เด็กสองขวบอะคุณชนะ ครับเอางี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยนะครับ
แล้วก็คุณแม่ก็เล่าให้เราฟังว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกของเธอ
โดยตอนนี้พาลูกชายไปตรวจร่างกายเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งความนะฮะ
แต่ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเอางี้ไกลเกลี่ยได้ก็ไกลเกลี่ยนะ
ช่วยไกลเกลี่ยให้กับทางโรงเรียนก็เลยติดต่อไปยัง ต้นสังกัดของของที่เนี่ย
ก็คือโรงเรียนเนอร์เซอรี่ที่นี่นะฮะเพื่อจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
โอ้โหเขาบอกว่าได้เห็นด้วยนะเป็นภาพที่ลูกชายของเธอน่ะ
ถูกดึงหูแล้วก็ถูกเหวี่ยงไปโดนฝาผนังอะ
โอ้โหนี่ไงทางมหาวิทยาลัยก็เลยแจ้งนะว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการลงโทษครู
คือเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ต้องพักงานหรือไล่ออกก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ปกครองเหมือนกัน
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าครูคนนี้นะคะทำงานกับมหาวิทยาลัยมายี่สิบปีแล้วนะ
และครั้งนี้เป็นการทำความผิดครั้งแรกจึงขอเป็นการเขียนใบลาออกเอง
เพราะเรื่องของการให้ออกการลาออกเองมันมีผลในเรื่องของการทำงานต่อไปด้วย
ลักษณะแบบนี้ก็คือให้เขียนใบลาออกเองซึ่งแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้ก็ยินยอมให้ครูเขียนใบลาออก
แต่คุณแม่บอกอย่างนี้ว่าถ้าพบว่าทางมหาวิทยาลัยไม่ทำตามที่ตกลงเดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน
อันนี้อันนี้คืออะไรมีกระเช้า อาจจะเป็นการขอโทษขอโพยแหละ โห ไม่อยากจะพูดเลยเรื่องนี้ โอ้
คุณก็ใช่ไหม หัวอกคุณแม่หัวอกคุณแม่ คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่านะครับ แต่แต่
อุบัติเหตุบนท้องถนนก็มีรถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งขับมาอยู่ดีเสียหลักครับ
โอ้โหดูสิคุณชิสา พุ่งชนเลยอะ ซัดเอากับขอบสะพานเห็นไหม เต็มเต็มเลยครับ เต็มเต็ม
แล้วลักษณะเหมือนกับข้ามเลนมาด้วยก็มันเป็นสองเลนสวนอะแต่อยู่พุ่งออกขวาแล้วก็ชนกับขอบสะพานแบบ

ก็ดีอยู่เหมือนกันไม่งั้นมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ
ก็คาดเดาไปต่างนานาว่ามันเกิดจากอะไรรถบรรทุกน้ำมันคันนี้อาจจะมาด้วยความเร็วไหม
ไม่ทันเขาเลยพยายามที่จะหักหลบแล้วก็ไปชนกับหัวสะพานตรงนี้
คือไม่ให้ไปชนรถที่จอดอยู่ด้านหน้า ก็เป็นไปได้
หรือรถของเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างชำรุดอย่างเช่นลมเบรกอาจจะหมด

เพราะฉะนั้นระมัดระวังเช็คตัวเองเช็ครถก่อนเดินทางด้วยนะคะ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุฮะเรื่องของการ
เนี่ยสุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรมอไซค์เขาตรงมาแบบ
ต้องดูด้วยว่าตรงนั้นเขาอนุญาตให้กลับรถหรือเปล่านะครับ
ไปดูความสามารถของหนูน้อยคนนี้หน่อย
ชื่อว่าน้องยูรี

ใครจะไปเชื่อเด็กอายุประมาณนี้สามารถรู้จักสัตว์ทุกตัว
เรียกถูกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไร

แล้วก็รายการต่อไปติดตามกันต่อด้วยข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้อะไร หมา